ถ้าพูดถึงจุดบริการประชาชนสำหรับรถชัตเทิลบัสแล้วเนี่ยนะคะ
สถานีขนส่งหมอชิดสองก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะที่ประชาชนเนี่ยมาใช้บริการกันค่อนข้างเยอะ
เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ
และวันนี้ผู้คนก็เดินทางมากันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ภาครัฐและเอกชนก็ช่วยกันนำรถมาเสริมเพื่อที่จะได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ดียิ่งขึ้น
ไปติดตามบรรยากาศกันจากคุณอัญชลีสิริมั่ว รายงานมาจากสถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ
บรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิดนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาค่ะ
มีประชาชนแต่งกายด้วยชุดดำเดินทางเข้ามากันอย่างต่อเนื่องค่ะ
และตรงนี้นะคะที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดจอดรถชัตเติลบัสเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังท้องสนามหลวงค่ะ
ประชาชนหลายๆคนนะคะบอกว่าไม่ได้เดินทางมาเพียงลำพังค่ะ
แต่ได้นำธนบัตรที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้ามาด้วย เพื่อที่จะนำมาเป็นขวัญและกำลังใจในค่ำคืนนี้ค่ะ
รถบัสโดยสารนำประชาชนจากทั่วประเทศเข้ามาส่งที่บริเวณผู้โดยสารขาเข้าขนส่งกรุงเทพหมอชิดสอง
หลายคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือมุ่งหน้าไปยังท้องสนามหลวง
เพื่อร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
แพร่พิไลชาวสระบุรีเดินทางมาถึงสถานีขนส่งหมอชิดสองในช่วงสายของวันนี้บอกว่า
เลือกเดินทางวันนี้เพราะต้องการที่จะเข้าสู่พื้นที่ได้ใกล้พระราชพิธีให้ได้มากที่สุด
และแม้ว่าจะเห็นภาพข่าวว่าการมาค้างคืนโดยไม่มีที่พักอาจจะต้องลำบากและฝนตกลงมาแต่ก็ไม่ท้อใจ
ที่สำคัญในการเดินทางครั้งนี้ยังได้นำธนบัตรฉบับราคา เจ็ดสิบ บาท ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีมาด้วย
เอาลูกมาอย่างน้อยก็ได้กลางคืนคืนนี้ คืออย่างน้อยก็ได้กอดลูก ถ้าพูดถึงว่าท่านลำบากก็ได้กอดลูกก็ยังดี
เช่นเดียวกับสุทนสุขดีที่เดินทางมาเพียงลำพังจากจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อที่จะเข้าร่วมถวายดอกไม้จันทร์และน้อมถวายบังคมลาในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย

ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดสามารถที่จะมาต่อรถเพื่อไปยังท้องสนามหลวงได้ฟรีที่จุดจอดรถชัตเติลบัสที่นี่ค่ะ
ซึ่งก็มีรถที่เพียงพอเพื่อที่จะรองรับความต้องการของประชาชนได้อย่างแน่นอนค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ